ถึงแม้ว่าประเทศเราจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจไม่ได้

คนไม่กี่ตระกูลรวยเอารวยเอา
เคยได้ยินว่าเขารวยร้อยล้าน

ตอนหลังนี่เป็นหมื่นล้าน

แต่ว่าคนลำบากยากจน

จำนวนคนจนก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิมด้วย
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ทางเศรษฐกิจ

เหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรม
เริ่มมีสัญญาณบวกที่ให้เห็นว่า
เหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรม

ในระดับหนึ่งโดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำที่อยู่ในความดูแล ของศาลยุติธรรม
มีข่าวการปล่อยตัวชั่วคราว ที่เป็นข่าวขึ้นมา
คือการประกันตัวหรือการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ย
เรารู้กันมาตั้งนานแล้วครับว่าถ้า

จนกว่าสารจะตัดสินว่าผิดหรือไม่ผิด

ก็ถูกขังต่ออยู่ในกรมอยู่ในในคุก
แต่ถ้าไม่ผิดก็ต้องปล่อยตัวออกมา
ที่อยู่ในห้องขังมาแล้วกี่วันกี่เดือน
ก็ถือว่าถูกขังฟรี
เพราะเพราะอะไรเพราะไม่มีเงินประกันตัว
ลักษณะอย่างนี้คนที่เจอ
ครอบครัวที่เขาเจอเขาก็ขมขื่นกันมาเยอะแล้ว
ก็จะทำยังไงได้ ไม่มีเงินประกันตัว
ถึงแม้ว่าประกันตัวแค่ชั้นหมื่นก็ไม่ไม่มีเงินประกัน
หลักหมื่นก็ไม่มีเงินประกันแล้วจะทำยังไง
ก็เป็นปัญหาที่ คนไม่เจอกับเองไม่รู้หรอกครับ
คนที่เจอกันเองครอบครัวที่เขาเขาถูกกันแกล้ง
ครอบครัวที่เขารู้ว่าเขาไม่ผิด แต่ว่า ต้องไปอยู่ในห้องขัง
เพื่อรอตัดสินคดีอันนี้ก็เป็นความเจ็บปวด
ผมขีดเส้นใต้เรื่องนี้วันนี้เพราะว่า
เช้าวันนี้มีข่าวดีข่าวดีจากการแถลงของประธานศาลฎีกา
ที่เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ ประธานศาลฎีกาเดินหน้า
ให้ประกันตัววันหยุดปล่อยผู้ต้องขัง คือ ของเดิมเนี่ย
ถ้าตำรวจมีหมายจับมาจับตัวเราในสมมุติจับตัวช่วงบ่ายวันศุกร์
หรือเย็นวันศุกร์ ไม่มีสิทธิ์จะประกันตัวเลยครับประกันตัวไม่ทัน
วันเสาร์อาทิตย์สองวัน ต้องอยู่ในห้องขัง แล้วถ้าเป็นลองวีคเอน
หยุดติดต่อกัน สามสี่ วันยิ่งแล้วใหญ่ ต้องรอวันเปิดทำการขึ้นมา
ตำรวจถึงจะเอา ตัวผู้ต้องหา ไปขอประกันตัว
ต่อไปนี้ ไม่ว่าตำรวจจะเอาหมายจับมาจับวันไหน มาจับวันเสาร์มาจับวันอาทิตย์มาจับวันนักขัตฤกษ์
ศาลก็ทำงานครับ เพื่อให้เอาไปประกันตัวได้อันเนี้ยเป็นเรื่องใหม่

เปลี่ยนแปลงที่ท่านประธานศาลฎีกาคนใหม่ที่ท่านเห็นในจอเนี่ย
ท่านสไลเกตวัฒนพันธ์ ท่านแถลงข่าวเมื่อวานท่านบอกว่า โครงการเนี้ย
คมที่ผ่านมา มีผู้ยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวในวันหยุด
ในส่วนของสารชั้นต้นกว่า แปดร้อยเก้าสิบห้า คน
ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้วกว่า แปดร้อยสามสิบแปด คน
ในศาลสูงหรือศาลอุทธรณ์และฎีกามียื่นคำร้องหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน
สารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้วห้าสิบคน
อยู่ระหว่างการแจ้งการอ่านห้าคน
อันนี้ วันยงวันหยุดปล่อยตัวได้หมด ประกันตัวได้หมด
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ประกันตัวได้แต่ว่าไม่มีหลักทรัพย์
ท่านบอกอย่างนี้บางคนอาจจะไม่มีทรัพย์เลยไม่ยื่นประกันตัว
บางคนอาจจะพอมีทรัพย์แต่คิดว่าเก็บเงินตอนนี้ ไว้ให้ลูกหรือครอบครัวดีกว่า
ก็เลยไม่ยอมยื่นประกันตัวนี่เขาไม่รู้ไง
เพราะยังไม่ทราบว่า เขาเนี่ยมีสิทธิ์ประกันตัวได้โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์
เราต้องคิดว่าจะทำยังไงให้คนเข้าใจเรื่องนี้นี่ท่านประธานว่า
ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ ท่านประธานก็บอกว่า ได้เริ่มโครงการนำร่องแล้วครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยรองประธานศาลฎีกา ท่านเมธินีชโลธร
ได้เข้ามาช่วยขับเคลื่อนนโยบายเรื่องนี้
ท่านรองประธานศาลฎีกาโน่นละไปเลยครับไปลงพื้นที่เรือนจำกาญจนบุรี
ซึ่งอยู่ในอำนาจของศาลกาญจนบุรี เป็นศาลนำร่อง เพื่อเผยแพร่ทำความเข้าใจถึงสิทธิ
ในการขอปล่อยตัวชั่วคราวของผู้ต้องหา แล้วก็มีการนำคำร้องใบเดียว
คำว่าคำร้องใบเดียวก็คือว่าหน้าเดียวเนี่ยไม่กรอกไม่ยุ่งยากไม่มากเรื่อง
เป็นวิธีการที่ศาล จะพิจารณาว่าจะปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาได้
โดยไม่ต้องใช้หลักประกันเป็นเงินสด
ท่านประธานศาลฎีกาบอกว่า ทีนี้ถ้า ถ้ามีความเสี่ยงน้อย
ศาลจะพิจารณาว่า ไม่หลบไม่หนีหรือไม่ไปก่อเหตุพยันตราย
ก็ให้ปล่อยตัวไม่ต้องใช้เงินนี่หลักเกณฑ์นะ
ประกันตัวเนี่ยไม่ต้องใช้เงินแล้ว
ฉะนั้นเมื่อรองประธานศาลฎีกาท่านเมธินี
เรือนจำก็ไปให้ความรู้กับกลุ่มเป้าหมายพวกนี้
ซึ่งส่วนมากแล้วก็ก็เป็นผู้ต้องหาที่ยากจน
เมื่อยากจนก็ไม่กล้ายื่นประกันตัวเพราะคิดว่าไม่มีหลักทรัพย์
ต่อไปนี้ เขาจะรู้แล้วครับว่า ถึงไม่มีหลักทรัพย์
ก็ยื่นประกันตัวได้กรอกคำร้องใบเดียวจากในเรือนจำเลย
กรอกคำร้องเสร็จ ก็ส่งมายังศาล กาญจนบุรี เพื่อพิจารณา
วันเดียวเท่านั้นนะครับศาลก็พิจารณาปล่อยผู้ต้องหา
ซึ่งประเมินแล้วว่าไม่หลบหนีเห็นไหมครับนี่เป็นการนำร่อง
ที่จังหวัดกาญจนบุรีก่อนรองประธานศาลฎีกาเข้าไปในเรือนจำ
เข้าไปในเรือนจำแล้วไปคุยกับผู้ต้องหา
บอกว่า ถึงไม่มีเงินก็ประกันตัวได้นะเอาเขียนคำร้อง
ในคำร้องนั้นเขียนง่ายๆเขียนคำร้องเสร็จออกจากเรือนจำ
ส่งถึงศาลศาลให้ประกันตัวภายในวันเดียว
นี่ไงครับที่ผมบอกว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์กับคนจนมาก
แล้วก็รวดเร็วกรอกวันนั้นได้ประกันตัววันนั้น
สุดท้ายที่ท่านประธานสารดีกาท่านบอกอีกตอนนี่ดูนะครับ
จากงานลงพื้นที่ตรงนี้พบว่า มีผู้ต้องหา ยากจนและยังเข้าไม่ถึงสิทธิ์
จะได้รับการพิจารณาปล่อยชั่วคราวยังมีอีกมาก
ที่ผ่านมาสำนักงานศาลยุติธรรมก็จัดให้มีการใช้แบบ
ประเมินความเสี่ยงในศาลทั่วประเทศ
แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ย ยังพบว่าปฏิบัติได้ทั่วถึงยาก
อย่างในศาลต่างจังหวัดมองว่านี้เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่
ฉะนั้นเมื่อเป็นเรื่องใหม่ก็ยัง อาจจะยังไม่กล้าตัดสินใจ
สัญญาณจากประธานศาลฎีกาเรื่องนี้ ชัดมากครับ
ถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการศาลที่อำนวยความยุติธรรม
ที่จะทำให้ประชาชน ได้รับความยุติธรรมไม่เหลื่อมล้ำ
แล้วก็ ทำเราไม่สามารถอย่างที่บอกทำให้คนจนกับคนรวย เหลื่อมล้ำน้อยลงได้
แต่ว่ากระบวนการยุติธรรมอย่างน้อยต่อไปนี้ คนจน ก็มีสิทธิ์ที่จะประกันตัว
ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ก็มีสิทธิ์ประกันตัวได้
ขอให้พิสูจน์ได้ว่าไม่หนีคนรวย ไปทำผิด
มีเงินประกันแพงประกันกันเป็นล้านล้านสิบล้าน
สุดท้ายขึ้นมาเขาก็หนีนี่ครับ
ฉะนั้นเงินประกันไม่ใช่ประเด็นที่จะบอกว่าคนหนีหรือคนไม่หนี
คนจน ไม่มีเงินประกันตัวประกันออกมาได้เขาไม่รู้จะหนีไปไหนนี่ครับ
ก็ทำไล่ทำนาทำมาหากินอยู่อย่างนั้นพาสปอร์ตยังไม่เคยมีเลย
แล้วจะหนีไปต่างประเทศยังไงนี่เป็นมิติใหม่ว่า
เรา กำลังจะทำให้ความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมแคบลง
เหลืออย่างเดียวในชั้นพนักงานสอบสวนในชั้นตำรวจ ซึ่งก็ยังมีปัญหาอยู่มาก
ทำสำนวนคนมีเส้นจากผิดเป็นถูกคนไม่มีเส้นจากถูกเป็นผิด
คนจนจากถูกเป็นผิดคนมีเงินมากจากผิดเป็นถูก
ยังมีอยู่ยังมีการแทรกแซงอยู่ยังมีการบิดเบือนอยู่
ยังมีการเรียกรับผลประโยชน์อยู่แต่ตรงของตำรวจเนี่ย
ต้องรอพรบตำรวจฉบับใหม่พรบตำรวจฉบับใหม่เนี่ย
เขียนขึ้นจาก ความคิดความเห็นของคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
แต่ว่าตอนนี้ยังเงียบอยู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยังถูกดองอยู่ครับยังไม่ได้นำเข้าสภา
หรือว่ากลัวว่า ถ้านำเข้าสภาออกมาใช้เป็นกฎหมาย
การซื้อขายตำแหน่งจะทำกันไม่สะดวก

แต่ว่าอย่างน้อยวันนี้เรื่องของศาลเป็นข่าวดี